เริ่มต้นกันที่นางเอกสุดฮอตอย่างน้องออกแบบชุติมนต์นะคะ
บอกเลยว่าเธอคนนี้งานชุกจริงเพิ่งจะถ่ายซีรีส์ที่จีนปุ๊บกลับมาเมืองไทย
และดีใจที่หนังเรื่องฉลาดเกมโกงที่ตัวเองเล่นเนี่ยถูกซื้อไปทำใหม่เป็นหนังฮอลลีวูดนะคะ
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการเมาส์เรื่องของหัวใจว่ายังไงตอนนี้มีแฟนแล้วหรือยังไปฟังกันค่ะ
ธันวาคมนี้หนังเรื่องที่สองในชีวิตหนูดีใจมาก
ยกเว้นออกรายการแค่เรื่องรายการเดียวที่แกล้งใช่ไหม

หนูอาจจะต้องบอกทงขาวยอมแพ้
ล่าสุดโปรเจกต์หนังเราที่แบบจะไปสร้างที่ฮอลลีวูด

ทำงานตลอดมีเพื่อนคุยมีพี่คุย
ตอนนี้ยังสดสนิทนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงบ้านเรานะ